สีดำเต็มหาดเลยค่ะเอามันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวพาไปดูภาพพร้อมกันค่ะ
สีดำแถวอ่าวนางที่กระบี่เนี่ยคุณผู้ชม

หลายคนเห็นภาพแบบนี้แล้วก็แปลกใจแล้วก็สงสัยเนี่ยนะคะ
ตรงอ่าวนางแล้วก็หาดนพรัตธาราที่เมืองกระบี่เนี่ย

ถูกต้องแล้วปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ระยะทางห้าร้อยกว่าเมตรเนี่ย
ปรากฏว่าพื้นหาดเนี่ยกลายเป็นสีดำ
เพราะว่ามันมีซากของสาหร่ายทะเล
โดนคลื่นซัดแล้วก็ลอยมาเกยอยู่เต็มทั้งสองหาดเลยค่ะ
ทำให้โอ้โหจากเดิมที่มันเป็นหาดทรายขาวสะอาดสวยงาม

แล้วบางจุดนะคุณไม่ใช่แค่ดำอย่างเดียว

เพราะว่ามันมีซากของสัตว์ทะเลบางชนิดเนี่ย

แล้วซากสัตว์ทะเลมันก็เริ่มเน่าแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่หน้าหาดนะ
ชาวบ้านบอกว่าอยู่ตรงนี้มาสามสิบกว่าปี

แต่ว่าทุกปีในช่วงนี้
จะมีสาหร่ายลอยมาเป็นประจำ

แห่งชาติหาดนพรัตธาราหมู่เกาะพีพี
นายประยูนพงพันธ์ก็มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นร้อยนายเลยนะ
นี่ค่ะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากอบตอ่าวนาง
ขอความร่วมมือจากพนักงานของสถานประกอบการหน้าหาด
ต้องช่วยกันค่ะระดมเก็บกวาดเศษซากสาหร่ายพวกนี้ตั้งแต่เช้าเลย

กวาดซากสาหร่ายบนผิวหน้าตรงทรายเนี้ยตรงหาดทรายเนี่ยออกทั้งหมด
ซึ่งหัวหน้าอุทยานบอกว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาในช่วง สี่ถึงห้า วันนี้
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของอุทยานเขาก็เก็บกวาดกันไปแล้วรอบนึงด้วยนะ
ที่หน้าหาดนพรัตน์ธาราเนี่ยแต่ว่าวันนี้ยังมีสาหร่ายที่โดนคลื่นซัดมาอีกเยอะ
ถือว่ามากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยแล้วสาหร่ายกลุ่มนี้มันเป็นสาหร่ายเขียว
หรือว่ากลุ่มเดียวกับตะไข้น้ำค่ะคุณผู้ชมจะมาปกติอยู่แล้วในช่วงนี้
แต่ว่าปีนี้มันมากที่สุดมากกว่าทุกปีที่ผ่านมานักวิชาการเขาก็เชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้สาหร่ายโดนคลื่นซัดมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
มันอาจจะมาจากผลกระทบของอุณหภูมิของน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น ครับ
โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนและสาหร่ายชนิดนี้เนี่ยนะคะ
โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ตามโขดหินตามแนวปาการังใต้ทะเล
ทีนี้คุณพออุณหภูมิใต้น้ำมันสูงเนี่ยสาหร่ายมันก็จะหลุดมันก็จะตาย
หลุดจากโขดหินพอโดนคลื่นซัดก็เข้าหาฝั่งแล้วบางส่วนก็ติดเอาสัตว์ทะเลขนาดเล็กที่อยู่ตามแนวปะการังมาด้วย
ถามว่ามีผลกระทบต่อคนไหมคำตอบคือไม่มีนะคะเพราะว่าสาหร่ายพวกนี้ไม่มีพิษ
แต่สิ่งที่มีผลกระทบก็คือกระทบต่อทัศนียภาพความสวยงามไง
ก่อนหน้านี้เขาเก็บกวาดมาได้เยอะมากเลยนะ สามถึงสี่ ตัน
แต่รอบนี้พอมันมีขึ้นมาเยอะแบบนี้อีกก็จะเร่งเก็บกวาดให้หมดไปโดยเร็ว
เวลาที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจะได้เจอหาดทรายสวยๆนะคะ นะครับ